สำหรับสายมูทั้งหลายไม่ควรพลาด
เพราะวันนี้จะพามากราบไหว้พระขอพร
ที่วัดหลวงพ่อปากแดงหรือวัดพรามณี

ชาวนครนายกให้ความเคารพนับถือ
อีกทั้งยังมีชื่อเสียงอันโด่งดัง
ในเรื่องของการขอพรเสริมเงินเสริมทองกันอีกด้วย
เรื่องราวความเป็นมานั้นจะเป็นอย่างไร
วันนี้คุณขอนประชาสัมพันธ์แห่งวัดหลวงพ่อปากแดง
จะมาบอกเล่าให้ฟังกันค่ะ

เดิมทีเราไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าท่านชื่ออะไร

ที่ชาวลาวท่านอพยพมาตั้งรกรากปักฐาน

เขาเลยขนานนามท่านว่าหลวงพ่อปากแดง
การที่มาไหว้หลวงพ่อปากแดงท่านเป็นองค์พระพุทธ
เวลาไหว้พระขอพรเราก็จุดธูปสามดอก
ใช้กล้วยน้ำว้าหมากพลูพวงมาลัยน้ำแดง
ส่วนมากนะครับก็จะมาขอเรื่องของโชคลาภ
หน้าที่การงาน ยศถาบรรดาศักดิ์

เราอยากจะประสบความสำเร็จด้านใดก็จะมาขอด้านนั้น
ตั้งแต่พี่มาไหว้มีโชคมีลาบลาบลอยอะไรอย่างนี้ค่ะ

เวลามาเนี่ยก็จะขอพรท่านเสมอว่า
ขอให้มีสุขภาพดีนะคะขอให้ท่านคุ้มครอง
และขอให้เรา ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจพี่ก็จะมาขอพร
ให้หน้าที่การงานสำเร็จขอโชคลาภ

ก็ยังมีศาลแม่ย่าเงินมณีแม่ย่าทองม
ถือว่าอยู่คู่วัดตั้งแต่สมัยที่สร้างวัด
ผู้คนมาขอพรในเรื่องของโชคลาภ
นอกจากนี้ที่วัดเราก็ยังมีอนุสรณ์สถานทหารญี่ปุ่น

ถือว่าเป็นอนุสรณ์สถานของกองพลทหารที่ สามสิบ
ปีหนึ่งก็จะมีชาวญี่ปุ่นเดินทางมาไหว้มาทำบุญให้
เรื่องราวความเชื่อของหลวงพ่อปากแดง
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดมีความโด่งดัง
ทำให้ประชาชนนั้นหลั่งไหลกันเข้ามากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสาย
สำหรับใครที่อยากเดินทางมากราบไหว้ขอพร
ก็เดินทางกันมาได้ที่วัดหลวงพ่อปากแดง
ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเขื่อนขุนด่านประการชนและน้ำตกนางรองค่ะ